อีกส่วนหนึ่งอีกพักหนึ่งน่าสนใจ

เอาไงคุณเอายังไงดี
การประชุมล่มการเลือกหัวหน้าพักล่ม
และทีนี้จะต้องมีการเลือกหัวหน้าพักอีกทีเมื่อไหร่
เพราะว่าหลายคนจับตามองไปที่พักประชาธิปัต
ตรงที่ว่าถ้ามีหัวหน้าพักตัวจริงขึ้นมาแล้ว
นโยบายในการที่จะให้แต่ละคนแต่ละคน
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
มันจะได้ไปในทิศทางเดียวกัน
หรือว่านโยบายของหัวหน้าพัก
คนที่มาชิงเป็นหัวหน้าพักมันแตกต่างกัน
บางคนบอกว่าจะโหวตให้คุณพิธา
เพราะถือว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยที่สวยงาม
แต่บางคนก็บอกว่าก็อาจจะโหวตอีกด้าน
เพราะว่าทางคุณพิธาทางเก้าไกรเสนอมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
เรื่องนี้เมื่อเช้าโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์ออกมาเปิดเผยนะครับ
โดยเปิดเผยว่าหลังจากการประชุมใหญ่วิสามัน

และกรรมการบริหารพักชุดใหม่เมื่อวานนี้เนี่ย
ล่มไม่เป็นท่าเพราะองค์ประชุมไม่ครบ
ตามข้อบังคับพักต้องเรียกประชุมกรรมการบริหารพัก
ชุดรักษาการเพื่อยกเว้นข้อบังคับ
ไม่ต้องกำหนดให้เลือกตั้งใหม่ภายในหกสิบวัน
และจะกำหนดวันประชุมวิสามันขึ้นมาใหม่

เมื่อถามว่าหากยังเลือกไม่ได้
มีโอกาสแก้สัดส่วนการโหวต เจ็ดสิบ สามสิบ หรือไม่
เมื่อวานเป็นประเด็นนะเรื่องของสัดส่วนการโหวต เจ็ดสิบ สามสิบ เนี่ยนะฮะคืออะไร
คือ เจ็ดสิบ มาจากสสมีน้ำหนักในการโหวตหัวหน้าพรรค
ส่วนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสมาชิกสาขาพรรค

คนที่เป็นอดีตรัฐมนตรีอะไรของพัก
ก็จะเป็นพวกอดีตสอสอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้มันมีประเด็นนะ
สัดส่วนของสสเจ็ดสิบ มาจากอีกฝั่งเยอะ
อีกฝั่งที่เขาเสนอชื่อมามีสอสอตั้งสิบกว่าคนในยี่สิบห้าคนของพัก
อะไรเนี่ยนะฮะอันนั้นเป็นสัดส่วนของพระเขาก็เลยกลัวว่าอีกฝั่งจะได้หรือเปล่า
มันก็เลยมีล่มหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ
โดยโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์มองว่าต้องใช้เวลานานพอสมควร
หากแก้ในกรรมการบริหารพักชุดรักษาการคงมีเวลาไม่เพียงพอนะครับ
แล้วก็ยังเชื่อว่าการเลือกครั้งต่อไปจะไม่ยืดเยื้อ
โดยกรรมการบริหารพักชุดรักษาการจะเร่งกำหนดวันโดยเร็วที่สุดครับ
เอาล่ะมาถึงประเด็นสำคัญคือเรื่องของทิศทาง
การโหวตนายยกรัฐมนตรี
โศกภักดิ์ประชาธิปัตย์นายราเมฆรัตนชเวง
ก็บอกว่าเข้าใจว่ากรรมการบริหารพักชุดรักษาการ
จะต้องมีการหาบรือกับ ยี่สิบห้า สสของพัก
ว่าจะดำเนินการไปในทิศทางใด
ซึ่งการจะนัดประชุมใหญ่วิสามัน
เพื่อเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ในวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง กรกฎาคม
เพื่อให้ทันการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี สิบสาม กรกฎาคม

จะให้โหวตใหม่วันนี้วันพรุ่งนี้เป็นไปได้ยาก
เพราะจะต้องมีการประสานงานกับสาขาพัก
แล้วก็นัดประชุมกันล่วงหน้า
นี่ไงหลายคนถึงได้จับจ้องมองไปที่ประชาธิปัตย

และทิศทางการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย

เหลือเวลาอีกเท่าไหร่ล่ะคุณวันนี้ที่สิบใช่ไหม
เอ็ด สิบสอง สิบสาม เมื่อกี้เราเขาดาวน์กัน เจ็ดสิบ ชั่วโมงใช่ไหมคะ จากตอน